คุณผู้ชมคะคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะในท้องที่สภ.โนนสูงที่นครราชสีมาโคราช บอกตำรวจในโรงพักเลยนะระดับผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้สั่งสอนลูกน้องคุณหน่อย จู่ๆบุกมาบ้านคุณยายยามวิกาลอันนี้ว่าโกรธแล้วนะแต่ที่โกรธกว่านั้นคือมาพูดลักษณะเหมือนดูถูกลูกชายคุณยายที่ขา พิการนะคะคุณยายอัดคลิปให้ ครับ อืม อืม

เมื่อคืนนี่มาพิษบ้านเนี่ยยังมาว่าเจ้าของบ้านอีก
ผู้ใหญ่ขาเดี๋ยว ลงกูลงมึง
ทำไมเป็นตำรวจทำไมมารยาทไม่ดี
ประชาชนน่ะ เป็นหน่อยหรือเป็นใหญ่
ประชาชนอะควรจีว่าให้สิทธิ์เขาถึง
เขาบ้านพิษเขาตั้งสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เขาผิดแล้วยังมาว่าผู้ใหญ่ขาเดี่ยว
อ้าวถ้าขาเดียวเขาจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นี่
กฎหมายเขาไม่ให้เขาจะเป็นเองได้นี่
โปรดผู้ผู้หมวดผู้กองอะไรที่ว่าเป็นหัวหน้า
โรงพักกันนะ สั่งสอนลูกน้องเดิงที่มาเมื่อคืนนี้นะ
ฉันโมโหมาว่าลูกฉัน นี่
นี่สำเนียงโคราชบ้านเองเลยนะเนี่ย

ฉันโคโมโหมาว่าลูกฉัน
ลักษณะคือเป็นการบูลลี่ความพิการของคน
ใช่คือยายบอกว่าสี่ห้าทุ่มมาเข้าบ้านผิด
อันนั้นว่าโกรธแล้วนะแต่ที่โกรธกว่าเนี่ย
คือลักษณะมาบูลลี่ลูกชายของคุณยาย

ที่บอกว่าลงกูลงมึงเนี่ยก็คือพูดกูพูดมึงด้วยตำรวจเนี่ยนะคะคุณ
มาตั้งกล้องแบบนี้ค่ะอันนี้หลานชายถ่ายให้นะคะ
บอกถ่ายให้หน่อยยายจะอัดคลิป
คำพูดฝากไปถึงตำรวจสพนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
แล้วสาเหตุที่ยายก็ต้องออกมาพูดผ่านกล้องแบบนี้
แล้วฝากไปถึงผู้บังคับบัญชาของตำรวจโรงพัก โนนสูงเนี่ยก็ เพราะว่า Chu chu kalang sin
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสักประมาณห้าทุ่ม
คุณจรินเจิมก่ออายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นลูกชายของคุณยายด้วย
ได้โทรไปแจ้งตำรวจบอกว่ามีการลักลอบเล่นการพนันไฮโลในพื้นที่
บ้านดงพลองพัฒนาหมู่สิบหกตะบนหลุมข้าว
คราวนั้นแหละค่ะตำรวจจากสพนสูงก็ลงพื้นที่เลย
มาจำนวนห้านายมาสอบถามผู้ใหญ่บ้านจริน

บ้านหลังไหนที่เล่นพนันไหนบอกมาสิ
ระหว่างที่สอบถามกันนั้นก็มีตำรวจนายหนึ่งก็คือหนึ่งในห้านั่นแหละ
พูดมาขึ้นบอกว่านี่ใช่บ้านของผู้ใหญ่ขาเดียวไหม
เท่านั้นแหละค่ะคำว่าผู้ใหญ่ขาเดียวเหมือนที่ก๊อฟบอก
ลักษณะบูลลี่ลูกชายของคุณยาย
พอคุณยายได้ยินแกโกรธค่ะโกรธขึ้นมาเลยนะคะ
ไม่พอใจที่ตำรวจมาพูดจารักษณะดูถูกลูกชาย
บอกว่าตำรวจแบบนี้นะนิสัยไม่ดีค่ะ

ลูกน่ะถึงจะพิการ ปีง่อยเปียเสียขาอะไร

อยากให้ผู้กำกับที่ดูแล
จักว่าเขาชื่ออะไรชื่ออะไรมาอะไรฉันไม่รู้ชื่อเขาดอก

ใช่ค่ะคุณยายบอกว่าเจ็บแปลบเข้าไปในดวงใจเลยนะ

ถ้าเกิดเลือกเกิดได้ทุกคนก็อยากหล่ออยากสวยไหม
ไม่ได้อยากเกิดมาพิการแบบนี้ไหมนะคะ

คุณยายบอกว่าอยากให้คนที่พูดเนี่ยออกมาขอโทษ ลูกชายของคุณยายนะคะ
แล้วก็ไม่อยากให้ไปทำพฤติกรรมลักษณะคือ
ดูถูกเหยียดหยามบูลลี่กับใครคนอื่นอีก

ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้อยากจะให้เปลี่ยน
เวลาคำเรียกคนที่แบบไม่สนิท
เมื่อก่อนเรามักจะเรียกหรือว่าบอกลักษณะของคนคนนั้น
โดยการเอาปมด้อยเขามาพูด
คืออย่างผมเนี่ยผมโอเค
คนนั้นน่ะคนดำๆอะอุ้ย บางคนเขาฟังแล้วเขารู้สึกไม่ไม่โอเคไง เออบาง อา ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ทำไมไม่ไปทักส่วนที่ดีของเขา

อันนี้ดียิ้มแต่ดูไม่จริงใจเท่าไหร่

คือเรื่องนี้ไอ้เมื่อก่อนมันก็เมื่อก่อน

ไอ้ไหนแบบแบบอันนี้ขอโทษนะครับ
ผมยกตัวอย่างไอ้ขาด้วนอะไอ้ขาเสียอ่า
ทำไมไม่บอกเขาดีจำแต่ส่วนดีของเขา
แล้วก็ไปบอกว่าคนคนนี้รูปร่างลักษณะเขาเป็นแบบนี้

โดยเฉพาะเป็นตำรวจด้วยนะ